เหตุการณ์นี้ค่ะฝั่งผู้ชาย
ผู้ชายเนี่ยนะเอาปืนลูกซองยิงเมียใหม่
แล้วยิงเมียใหม่ตายคาบ้านเมียเก่า
เมียใหม่กับเมียเก่าเนี่ยเคยเขาเป็นเพื่อนกันคุณผู้ชม
แล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องรุนแรงขนาดนี้ครับ
ไม่ใช่เป็นเหตุทะเลาะกันระหว่างเมียเก่าเมียใหม่ไม่ใช่

ใหม่เมียเก่าเขาเป็นเพื่อนกันยังนั่งกินเหล้ากินข้าวด้วยกันอยู่เลย
แต่ผู้ชายไม่อยากให้เมียใหม่มาที่บ้านเมียเก่าบอกแล้วไม่ฟังใช่ไหม

ตำรวจที่สภ.พลับพลาชัยเนี่ยเขาได้รับแจ้งมีคนยิงกันที่บ้านตะโกรีอยู่ที่พลับพลาชัยที่บุรีรัมย์
ทีนี้พอไปถึงบ้านไม้ยกสูงที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นะ
เจอร่างของนางสาวเจนจิราหรือว่าเจนอายุสิบเก้าปี
โดนยิงเข้าตรงท้องน้อยฝั่งซ้ายแล้วมันมีรอยกระสุนเก้าแผลค่ะ
กู้ชีพอบตสำโรงก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ปรากฏว่านางสาวเจนจิราเสียชีวิตนะคะ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยคือนายธีรพัฒน์ยุงประโคนหรือว่าเปะอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นสามีของเจน คือหลังจากที่ยิงยิงเมียเสร็จแล้วเนี่ย
ตัวเองก็หนีไปนักข่าวของเราค่ะเลยไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุ
เมื่อกี้ที่ที่ฉันบอกว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านของเมียเก่าใช่ไหม
เจอฝั่งเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเนี่ยก็เรียกว่าเป็นอดีตแม่ยาย
อดีตแม่ยายเล่าให้ฟังบอกว่าอ๋อเจนกับลูกสาวฉันเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกัน
แล้วเมื่อวานเจนก็มานั่งตรงนี้นี่นี่อดีตแม่ยายชี้ให้ดูเลย
ก็เอาเหล้ามานั่งกินกันอยู่นั่งกันอยู่ห้าคนสักสามทุ่ม
เปะอะเปะผัวเจนอะไม่รู้มาจากไหนนะปรีเข้ามาในวงไม่พูดไม่จาเลย
ปั้งเสียงปืนดังขึ้นแล้วแม่เห็นเลยดูสิเลือดเนี่ยยังเอาเสื้อที่เปื้อนเลือดมาให้ดูเลย
ล้มลงแล้วแม่ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
ทีนี้อดีตแม่ยายบอกด้วยนะบอกว่าลูกฉันเนี่ยลูกสาวฉันเนี่ย
เคยเป็นเมียของเปะแล้วก็มีลูกด้วยกันคนนึง ใช่ ก็เรียกว่าเป็นเมียเก่าของเปะแหละ
พอเลิกลากันไปแล้ว ถูกต้องแล้วฝั่งเปะเนี่ยนะไม่เห็นเคยมาที่บ้านฉันเลย
ฉันรู้แหละว่าเป๋มันไปคบกับเจนเพื่อนลูกไปคบกันสี่ปีแล้วก็มีลูกด้วยกัน
ที่ผ่านมาตลอดสี่ปีรักเลิกกันอยู่หลายรอบ
ทีนี้เมื่อสามวันก่อนฝั่งเป๋นะมาคืนดีกับเจน
แล้วที่มาก่อเหตุเอาจริงอดีตแม่ยายบอกว่าไม่รู้นะว่าเขามีปัญหาอะไรกัน
แต่ก็คงมาจากการหึงหวงนั่นแหละ ซึ่งฝั่งเป๋เคยห้ามเจนแล้วไง
ห้ามมาบ้านเมียเก่าเด็ดขาดนะไม่รู้ว่านี่หรือเปล่าเลยเป็นชนวน
ห้ามให้เมียหนึ่งเมียสองเจอกันเนี่ยเหรอแล้วเมียสองไม่เชื่อฟังดันมาเจอเมียหนึ่ง

ตอนที่แฟนเข้ามาก็ไม่รู้นะว่าแฟนเข้ามาแต่ว่านั่งหันหลังให้ไงอยู่ก็ได้ยินแต่เสียงโป้งเลย
แล้วก็คนตายก็ล้มเลือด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
แล้วอยู่ก็แล้วผู้ชายก็มาเลย

คุณผู้ชมแล้วในเปะคนก่อเหตุที่ยิงเจนเนี่ยนะ

ตำรวจไปค้นห้องพักเปะเลย

วันที่เปะใส่ไปก่อเหตุนั่นแหละ
โอ๊ยแล้วเปะก็บอกนะว่าผมยิง
แต่รายละเอียดต่างเปะจะไปให้การในชั้นศาลนะคะ
นักข่าวถามว่าเปอยากขอโทษครอบครัวเจนไหมอะ
ก็พยักหน้าแต่สีหน้าเรียบเฉยเลย
ทีนี้มันมีข้อมูลคุณผู้ชมไปดูข้อมูลด้วยกัน
เพราะว่าเป็นการตรวจสอบ ข้อมูลจากโทรศัพท์ตอนหกโมงครึ่ง ใช่ไหม
เมื่อวานนี้เนี่ยเป๋คุยกับเจนเหมือนจะไม่ให้เจนไปบ้านเมียเก่า
แต่เจนตอบว่ามาแล้วพรุ่งนี้กลับ
แล้วหลังจากนั้นเป็นการโทรเป็นการคอลติดต่อกัน
แล้วฝ่ายฝ่ายเปะนะพิมพ์ข้อความไปว่าเดี๋ยวไปหา
คือฝ่ายหญิงฝ่ายเจนบอกว่าขอวันหนึ่งนะ
แต่เปะบอกเหมือนไม่ได้แล้วลูกล่ะอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะนี่แหละฝั่งญาติของเป๋เนี่ยนะบอกว่า
จริงแล้วเป็ดก็เพิ่งจะมาคบกับเจนได้

คือเขารักเลิกกันอยู่ไม่คิดเหมือนกันว่าจะทำแบบนี้
แล้วมีรายงานด้วยนะว่าเป๋ระบายกับเจ้าหน้าที่
บอกว่าหวง หึงหวงหวงเจนทำไมอะขัดคำสั่งทำไมอะห้ามแล้วว่าไปห้าม

อีกอย่างหนึ่งเปะก็เมาด้วยก็เลยก่อเหตุแบบนี้

ห้ามแล้วไม่ฟังนะฮะเออตามปกตินะส่วนใหญ่ผู้ชายจะ

รักกันรู้จักกันแต่เนี่ยมาเกิดเหตุแบบนี้
มันไม่ใช่เรื่องความรักที่ผู้หญิงสองคนทะเลาะกันด้วยไง